คุณผู้ชมคะจากการเสียชีวิตของนักแสดงตลกชื่อดังนะคะ
โรเบิร์ตสายควันเสียชีวิตจากอาการแทรกซ้อนด้วยโรค
วรรณโรคปอดในวัยห้าสิบสี่เนี่ยนะคะวันนี้ค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานักแสดงตลกชื่อดังหลายท่านเลยนะคะ
คุณบอลเชิญยิ้มนครชวนชื่นภรรยาและลูกสาวของโรเบิร์ตสายควันเนี่ยนะคะ
ก็นำร่างโรเบิร์ตจากโรงพยาบาลเสรีรักษ์ย่านมีนบุรี
เคลื่อนมาไว้ที่วัดสุทธิสะอาดย่านนิมิตรใหม่นะคะ
เพื่อนพี่น้องนักแสดงก็มาดูแลเรื่องของสถานที่รดน้ำศพ
ช่วงสี่โมงเย็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตลกค่ะ
ศิลปินดารามาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากนะคะ
คุณเป็ดเชิญยิ้มคุณหม่ำจกมกคุณถั่วแระเชิญยิ้ม
คุณฝนธนสุนทร คุณจ๊ะอาสยาม บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ภรรยาร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็เป็นลมไปหลายรอบเลยนะคะ
ระหว่างรอย้ายศพไปที่ศาลาใหญ่คุณบอลเชิญยิ้มและทีมดารา
หาไม่จำกัดพร้อมด้วยคุณแจ๋วภรรยาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ
คุณแจ๋วบอกว่าไม่คิดมาก่อนว่าสามีจะเสียชีวิตเร็วขนาดนี้
เพราะก่อนหน้านี้หมอบอกว่ามะเร็งหายนะคะ
แต่เจอวัณโรคปอดแต่รักษาได้
แต่ช่วงเช้าเมื่อวานหมอโทรมาบอกว่าโรเบิร์ตอาการหนัก

พอทุ่มกว่าหมอตามกลับไปโรงพยาบาลบอกว่าอาการแย่ลง
พอไปถึงหน้าห้องฉุกเฉินคุณหมอบอกเลยว่าให้ทำใจ
เพราะหัวใจโรเบิร์ตหยุดเต้นปั๊มหัวใจอยู่สี่สิบนาที
ก็เลยตัดสินใจรีบโทรตามบอลเชิญยิ้มให้รีบตามมาที่โรงพยาบาลค่ะ
คุณบอลเชิญยิ้มเป็นเพื่อนสนิทนะคะ ครับ
ก็บอกว่าเมื่อ แปด กันยายนที่ผ่านมาดาราสาว
อิมอิมเฟี้ยวฟ้าวอะค่ะโทรไปหาพี่บอล
บอกว่าพี่เบิร์ตมาหาอยากให้พี่บอลทำบุญให้
นี่นะคะพี่บอลก็บอกว่าคืออิมเนี่ยเซนส์แรง

แต่ไม่คิดว่าโรเบิร์ตจะจากไปเร็วแบบนี้
ผมใจไม่ดีตั้งแต่วันที่อิมอิมอิมอิมอิมโทรมาหาผม
พี่พี่เบิร์ตอายุวันเดือนปีเท่าไหร่พี่
ถามว่าอิมมีอะไร เมื่อวันที่แปด
พี่เบิร์ดมาหาหนู พี่เบิร์ดมาหาหนู
หนูบอกพี่มาหาหนูทำไมพี่กลับไปนะ
หนูยังโกรธพี่อยู่เลยพี่ไม่มาถ่ายเอ็มวีให้หนู

เพราะว่าก่อนนั้นหนูเคยพูดกับเรื่องพี่โอแบบนี้ทีแล้ว
ไอ้แจงบอกว่าแจงบอกพี่อิมเซนต์มันแรงนะพี่
มีอีกเรื่องนะคะที่เพื่อนเป็นห่วง

สั่งเสียเอาไว้กับคุณบอลเชิญยิ้มก่อนเสียชีวิต
คือพูดไว้คำเดียวเลยว่าบอลดูแลแจ๋วด้วย
ก็คือภรรยานะคะ ซึ่งคุณบอลก็รับปากว่าจะดูแลให้ดีที่สุดครับ
เงินค่ารักษาอาการป่วยทั้งหมดก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
คุณบอลเชิญยิ้มคุณตั๊กบริบูรณ์บอกว่าก็จัดการให้ทั้งหมด
ก็มันมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ตอนที่สับปะเหลอกำลังบรรจุร่างของโรเบิร์ตสายควันใส่ที่โรงศพนะคะ
แขนกลับแข็งเกร็งไม่ยอมประกบกัน
เพื่อให้สับปะเหลอต้องมัดระสังแต่แขนไม่ประกบกัน
กับเพื่อนต้องมาบอกกล่าว
จนสุดท้ายก็ดัดมือให้ประกบกันได้นะคะ
คุณนุ้ยเชิญยิ้มก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้หลังโรเบิร์ตสิ้นใจ
ตายังเบิกโพรงไม่ยอมปิดเหมือนกับกังวลอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ
สิ่งที่เพื่อนของโรเบิร์ตสายควันเล่ามาเนี่ยน่าจะเป็นความกังวลใจที่เพื่อนๆบอกนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของมรดกต่างนานาเกี่ยวกับญาติญาติที่เคยมาทวงมาถามมาพูดกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่เป็นช่วงที่มาตราสั่งที่ต้องใช้เวลาในการพูดในการบอกกันอยู่พอสมควร
ตามความเชื่อนะฮะเพราะว่าแขนสองข้างไม่สามารถที่จะดึงขึ้นมาประกบกันได้
ช่วงทำพิธีนะครับ โรเบิร์ตสายควันนะครับชื่อจริงคือไพฑูรย์พุ่มรัตน์ชื่อเล่นหมั่งนะฮะ
อายุก็ห้าสิบห้าปีนะครับที่เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้เขาก็เติบโตมาในพื้นที่ คลองเตยนะฮะ รุ่นเดียวกับหนูคลองเตยฮะ
แล้วก็ไปเล่นตลกกับดีดอกมะดันก่อนมีชื่อเสียงแล้วก็ไป หันเหไปเรื่องของพลิกผันเกี่ยวกับติดยาเสพติดอะไรพวกนี้นะฮะ
ต้องโทษจำคุกออกมาก็มาเล่นตลกอีกครั้งกลับตัวกลับใจแล้วก็ไปอยู่กับบอลเชิญยิ้ม
จนชื่อเสียงโด่งดังมาในปัจจุบันแล้วก็เสียชีวิตจากโรคประจำตัวนะฮะ